มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เนี่ย
รถบรรทุกน้ำแข็งปรากฏว่ายางแตก
ทีนี้รถก็เลยไปชนกับมอเตอร์ไซค์
แล้วมอเตอร์ไซคันนั้นแม่ขี่นะ
มีลูกสาวลูกชายซ้อนมา
ปรากฏว่าแม่กับลูกชายเสียชีวิตเลยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุนี้บนถนนสายพิศนุโลกสุโขทัย
ฝั่งขาเข้าเมืองบริเวณหลักกิโลเมตรที่สองหนึ่ง
บ้านไผ่ขอดอนที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
สีแดงล้มอยู่ริมถนน
แล้วก็มีเสาหลักลายขาวดำเนี่ยก็เสียหายล้มอยู่ใกล้กัน
เจอทั้งกระเป๋าทั้งรองเท้าเจอสมุดหนังสือค่ะ
ในจุดที่เกิดเหตุมีคนเจ็บอยู่สองคน
เจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
คนเจ็บทั้งสองคนเนี่ยคือเด็กหญิงพิมนภาเหมือนทรัพย์อายุ สิบสี่ ปี
น้องเรียนอยู่ชั้นมสองที่บ้านกร่างวิทยาคม
มีบาดแผลค่ะตามร่างกายขาขวาหักอาการสาหัสเลย
ส่วนอีกคนนึงที่เป็นคนเจ็บคือคนขับรถบรรทุกน้ำแข็ง
นายธีรยุทธ์คล้ายทรัพย์อายุสามสิบหกปี
คนขับรถบรรทุกน้ำแข็งเนี่ยเขาปวดที่คอปวดที่หน้าอก
ห่างจากรถมอเตอร์ไซค์ที่เกิดเหตุไปประมาณห้าเมตร
ไปดูในพงหญ้าทีนี้มีศพผู้เสียชีวิตนะคะ
ศพเป็นแม่ลูกกันคือนางกำไรมาพุ่มอายุสามสิบแปดปี
กับเด็กชายพงศกรเหมือนทรัพย์อายุเจ็ดปี
น้องอยู่ชั้นปสองที่โรงเรียนราชสามัคคี
แล้วก็ไปเจอกับรถบรรทุกน้ำแข็งสภาพพังยับเลยนะคะ

แล้วก็บริเวณที่ใส่น้ำแข็งท้ายกระบะเนี่ยมันหลุดออกมาจากตัวรถ
ถุงน้ำแข็งต่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ค่ะ

จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่า
คนขับรถบรรทุกน้ำแข็งก็ขับไปรับน้ำแข็งที่ตัวเมืองพิศนุโลก
จะเอาไปส่งที่อำเภอสวรรคโลกของสุโขทัย
พอมาถึงจุดตรงนี้ล้อเนี่ยคุณผู้ชม
บริเวณล้อหน้าข้างขวามันแตก
รถบรรทุกน้ำแข็งก็เลยเสียหลักค่ะ
แล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนไปไปชนกับมอเตอร์ไซค์
ที่นางกำไรขี่มาพร้อมกับลูกชายลูกสาว
แล้วพี่สะพ้ายของนางกำไรเนี่ยก็เปิดเผยด้วยนะคะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตัวนางกำไรบอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกชาย
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจะพา
จะพาไปรับยาแก้แพ้
ทีนี้พี่สะพ้ายก็เลยบอกว่านั่งรถโดยสารไปดีกว่าไหม

ว่าเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งลูกเอง
ก็พากันออกมาจากบ้านนะคะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะส่งลูกสาวที่โรงเรียนก่อน

แล้วเดี๋ยวค่อยพาลูกชายไปหาหมอ

แล้วตอนนี้อาการของลูกสาว
คือเด็กหญิงพิมนภายังน่าเป็นห่วงค่ะ
ส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องสอบสวนก่อนนะคะ
แล้วหลังจากนี้จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ